เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวานนะคะที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านคือถูกปืนลูกซองกระหน่ำยิงเลย แล้วคนที่ยิงโอ้โหเป็นถึงพี่ชายผู้ใหญ่บ้าน เขาบอกว่าที่ต้องยิงผู้ชายคนนี้จนนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านก็เพราะว่าไม่ไหวแล้วผู้ชาครับ อืม ยคนนี้ชอบย่องเบาไปขโมยของที่บ้านเขา และครั้งนี้ก็เหมือนกันก็เลยโมโหเอาปืนลูกซองยิงใส่เลย แล้วครับ อ๋อ
เขาก็นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเลยอะค่ะครับบ้านหลังนี้อยู่ในตำบลต้นมะพร้าวอำเภอเมืองเพชรบุรีค่ะ
ตำรวจตรวจสอบที่ลานหน้าบ้านเนี่ยนะคะ
มีรถจักรยานยนต์ทะเบียนกไก่ททงมมแปดสามสองเพชรบุรีล้มอยู่
แล้วก็มีหมอนรองปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สองชิ้น
ห่างจากรถจักรยานยนต์ไปสามสิบเมตร
พบร่างของนายบัญชาคลื้นจิตหรือนายโยอายุสี่สิบปี
เป็นชาวบ้านหัวดอนตะบนหัวสะพานอำเภอเมืองเพชรบุรีนี่แหละค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนี่นะคะ
ชนสูตรพลิกศพบอกว่าถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองที่สีข้างด้านขวา
แขนขวาและกลางหน้าอกค่ะ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าคนก่อเหตุเป็นถึงพี่ชายผู้ใหญ่บ้านนะ
นายจรูนวัฒโนหรือในจุ่นอายุสี่สิบ
เป็นพี่ชายผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลต้นมะพร้าวนี่แหละค่ะ
จากการสอบถามเบื้องต้นนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายโยผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์
มาจอดหน้าบ้านของในจุ่นผู้ก่อเหตุ

คือในจุ่นเนี่ยไปหาว่านายโยชอบเข้าไปขโมยของในบ้าน
แล้วก่อเหตุตั้งหลายครั้งแล้ว
นายโยก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้ววกกลับมาใหม่อีกรอบ

ครั้งนี้ในจุ่นบอกว่าตัวเองก็โมโหมาก
ชักปืนลูกซองออกมายิงใส่นายโยสามนัด
นายโยก็พยายามจะวิ่งหนีแล้วก็ไปล้มเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
ในจุ่นผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปนะคะ
วันนี้เราก็เลยให้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ก็ไปหน้าบ้านหลังที่นายโยนอนเสียชีวิตอยู่นะ
ไปเจอกับในหนูจันนาคาอายุสี่สิบแปดปี
นางสำรานสุภเกตอายุสี่สิบเจ็ดปี
สองสามีภรรยาเขาเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
ในหนูบอกว่าคนก่อเหตุเป็นน้องเขยของเขา
บ้านเขาอยู่ใกล้กันในพื้นที่เดียวกันนะคะ

ภรรยาก็เลยเรียกให้เปิดประตูออกไปดูก็เห็นเลยว่า
นายโยนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเขาทุกคนตกใจมาก
รู้ว่าคนก่อเหตุคือในจุ่นอยู่บ้านใกล้กันเลย
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นทั้งคู่เขาทะเลาะกันนะคะ
แต่หลังเกิดเรื่องก็เพิ่งจะมารู้ว่าสาเหตุก็คือ
นายโยชอบไปขโมยของที่บ้านของในจุ่น

ไอ้คนหญิงเขาก็ทำป๊าอยู่บ้านนู้น

ช่วงหัวค่ำเขาก็มีคนที่ยิง
เขาต้อว่าคนที่ตายนี่ว่า

เพราะว่าเขาก็ไปขายของ
กลับมาสี่โมงเที่ยงวันเขาก็นอน

เป็นคนถูกเราก็ไม่คุ้นเคยกับคนที่มันโดนยิงเท่าไหร่

ว่าของมันเป็นวัยรุ่นเยอะพวกวัยรุ่นเยอะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับบ้านอีกหลังนึงค่ะ

บ้านหลังนี้เป็นญาติของภรรยาผู้ก่อเหตุ
บอกว่าได้ยินเสียงดังเออะโวยวาย

ตอนที่วิ่งออกมาดูคือนายโยถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
สาเหตุที่ในจุ่นยิงนายโย

เดินหายเข้าไปหลังบ้าน
ตอนที่ในจุ่นกำลังกินเหล้าแล้วก็เห็นเข้าพอดี

ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
ไม่เคยเห็นทะเลาะกันกับผู้ตาย
หลังเกิดเหตุก็ไม่เจอหน้าในจุ่นคนก่อเหตุเลยนะคะ

ส่วนภรรยาของในจุ่นก็ไปขายปลาตั้งแต่เช้ามืด
พอรู้เรื่องว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
สามีตัวเองไปยิงคนตายเนี่ยโอ้โหเครียดหนักมาก

ผู้สื่อข่าวก็ได้คุยกับเพื่อนสนิทของนายโยนะครับ
ได้เล่าข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่า
ขณะเกิดเหตุได้ยินทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องขวานนะฮะ
เป็นขวานของผู้ก่อเหตุที่หายไป
สักพักหนึ่งก็มีเสียงปืนดังขึ้น
มาเห็นว่านายโยถูกยิงเสียชีวิต
ส่วนตัวยอมรับว่าที่ผ่านมานายโยมีนิสัยชอบไปหยิบจับของของเขาเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่เงินทองหรือว่าของมีค่า
ส่วนใหญ่เป็นพวกเครื่องมือเครื่องใช้มากกว่า

แต่ครั้งนี้นายโยคงโชคร้ายไปมีเรื่องตอนที่ในจุ่นกำลังดื่มเหล้าพอดี
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทางญาติฝั่งภรรยาของนายจุ่น ก็มักจะจ้างนายโยให้มาทำงานเล็กน้อยอยู่บ่อยครั้ง
ยืมครับส่วนใหญ่จะเป็นยืมใช้อย่างเงี้ยแล้ว
ไม่ค่อยเอามาคืนอย่างเงี้ยจะเป็นสวรรค์
แล้วคนนี้เขาก็เที่ยงเขาชอบเที่ยงอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นการขัดแย้งกันไป
ทำให้เกิดอารมณ์ คนอยู่ใกล้ปืนก็ต้องยิงนะถ้าผมคิดอย่างนั้นนะ
ทีนี้เพื่อให้ได้ข้อมูลทั้งสองด้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่วัดสวคลในตะมนต์มะพร้าวอำเภอเมืองเพชรชบุรีนะฮะ
เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายบัญชาคลื้นจิตหรือว่านายโยนะครับ
นี่ฮะวันนี้ญาติญาติก็ ทำพิธีรดน้ำศพนะครับ ก็มีญาติญาตินะครับ
ที่มาร่วมแสดงความอาลัยกันเราได้คุยกับพี่ชายของนายโยนะฮะ
พี่ชายนี่เป็นพี่คนโตเลยอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
พี่ชายบอกว่าโยนี่เป็นน้องชายคนสุดท้องทำงานรับจ้างทั่วไป
ส่วนน้องชายคนกลางตอนนี้บวชอยู่เป็นพระอยู่นะฮะ อยู่ที่วัดในพื้นที่แถวบ้านนี่แหละ
น้องชายคนกลางเนี่ยบวชมาสามสิบสองพันศาแล้วนะครับ
วันนี้พี่ชายคนโตบอกว่าก็มาร่วมงานศพด้วยนะฮะสำหรับ พี่คน
กลางน้องคนกลางของเขาเนี่ยนะฮะเป็นพี่คนกลางของผู้ตายเนี่ยที่ยังบวชเป็นพระอยู่นะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็เสียใจที่นายโยต้องเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
ส่วนตัวเขาเองเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านเพราะว่าเขาจะไปทำงานนอกบ้าน
นายโยจะอยู่บ้านเพื่อดูแลแม่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
ก็ แม่เนี่ยจะอยู่บ้านคนเดียวยอมรับว่าตอนนี้ทุกคนก็ตกใจ
ไม่คิดว่าน้องชายต้องมาเสียชีวิตด้วยเรื่องแบบนี้
ทั้งที่ความจริงแล้วคนก่อเหตุกับน้องชายเป็นญาติห่างกันนะ
คือพ่อกับแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยคนก่อเหตุ กับผู้ตายเนี่ย
พ่อกับแม่เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ความจริงก็เป็นญาติญาติกันนี่แหละ
กลายเป็นว่าเอ้ามาฆ่ากันตายซะแล้ว
ก็ทำใจได้นะ ทำใจได้หมายถึงว่า มันเป็นสัจธรรมคนเราถึงเวลามันต้องตาย อย่างข้อนี้นะเรามันอยู่
คนละหมู่บ้านแล้วก็ในที่เกิดเหตุเราก็ได้ได้ไปยุ่งด้วยเราก็ไม่รู้ คนเขาจะพูดไงก็ได้ เราก็แค่ได้
แค่รับฟัง เราก็พูดไม่ได้
เราไม่เราไม่รู้ เราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วเราก็ไม่รู้ความจริงมันเป็นไง ถ้าเรารู้เราก็พูดได้ ตัวพี่เคยเจอกับตัวคนก่อเหตุไหมเคยเจอหน้าพบปะไหม นอกจาก
นอกจากเจอทำงานมีงานเจอถ้าธรรมดาเขาได้เจอ
ไม่ได้สนิทกัน ครับ

ทีนี้ค่ะตำรวจบอกแบบนี้นะคะตำรวจสพเมืองเพชรบุรีบอกว่า
ล่าสุดก็ต้องประสานให้ผู้ใหญ่บ้านติดต่อในจุ่นคนก่อเหตุให้มอบตัว
เพราะในจุ่นเป็นพี่ชายผู้ใหญ่บ้านนะคะ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็ให้ความร่วมมือแต่ก็ยังคงให้การภาคเศษนะคะ
อ้างว่าป้องกันตัว อ้างว่าผู้ตายจะเข้าไปขโมยของจริง ครับ
แต่สุดท้ายตำรวจก็แจ้งข้อหานักแล้วค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ปืนที่ใช้ก่อเหตุจากการตรวจสอบเป็นปืนที่มีทะเบียนนะคะ
เขาได้มาเหมือนกับเป็นมรดกอะไรแบบนี้
นี่ค่ะก็มีความผิดอยู่ดีอะอุกอาจแบบนี้นะคะ